ไปต่ออีกหนึ่งเรื่องอันทภาณเขาก็อ้างว่าเขาเมาแหละนะครับ
เมาแล้วก็ทำไปโดยที่ไม่รู้สึกตัว
คือเอาจริงบางทีก็สงสารเครื่องดื่มแอลกอฮอลเหมือนกันนะคะ
คือกลายเป็นแบบเป็นแพ้รับบาปตลอดเลย
เวลาอะไรก็เมาขาดสติเมาคึกขนอง
วัยรุ่นอายุสิบหกปีเขานั่งกินบะหมี่อยู่กับเพื่อนหน้าเซเว่นนะฮะ
จู่เนี่ยอันทภาณแก๊งนี้ ไปยิงเขาไปทำร้ายเขากระทืบเขา
ปางตายอะครับเนี่ยถามว่ารู้จักกันไหมไม่แค่เมา
สุดท้ายก็ต้องมายกมือไหว้ขอโทษสังคมขอโทษทุกคน
เพราะว่าทำไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาเมาแต่แบบคนโดนคือปางตายอะนะครับ
เหตุการณ์นี้หนุ่มอัตภัณฑ์ขาใหญ่คนนี้นะฮะไปชกต่อยทำร้ายร่างกายในอภิเดชสงขุนทศอายุสิบหกปี
แล้วก็เอาปืนยิงอีกสองนัดโชคดีกระสุนมันด้านทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบเจ็ด เมษายน นายอภิเดชพร้อมเพื่อนเนี่ยเขากลับจากการไปเล่นเกม
แล้วก็ไปนั่งกินบะหมี่กันอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะฮะอยู่ที่ถนนชนรับประทานอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ช่วงเย็นของเมื่อวานตำรวจภูทรโพกลางแถลงข่าวจับได้แล้วครับคนก่อเหตุนะฮะ
นายสมหมายลียวิทยารัฐหรือว่าในเกมอายุยี่สิบเอ็ดปี จับได้พร้อมเพื่อนอีกหนึ่งคน
ซึ่งทำหน้าที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ พาเกมหลบหนีในวันที่ก่อเหตุ
นายประวัติแสนศรีหรือว่าจ๊าบเนี่ยอายุสิบเก้าปีนะครับก็สามารถติดตามจับกลุ่มได้เหมือนกันที่บ้านพัก
ห้องพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองพร้อมกับนายสมมาตรลียวิทยารักษ
ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ของในเกมนะฮะเขาเคยก่อเหตุพยายามฆ่ามาด้วยกันนะ
พี่น้องสองคนนี้นะฮะสอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าในเกมในสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือจริง
ลงมือไปเพราะว่าเมาครับคึกขนอง
เนื่องจากถูกน้องคนนี้มองหน้า

เมาอยู่และถูกมองหน้าแค่นี้เองครับ

สุดท้ายต้องยกมือไหว้ขอโทษขอโพยสังคมกับสิ่งที่ทำลงไปนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติโอ้โหในเกมนะคุณผู้ชม
เคยร่วมมือกับพี่ชายเนี่ยก่อเหตุพยายามฆ่าคนอื่นมาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็มีหมายจับของศาลจังหวัดนครราชศรีมาลงวันที่แปดมีนาคม
แล้วสงกรานที่ผ่านมาเนี่ยในเกมเนี่ยยกพวก สี่ คนบุกไปทำร้ายนายวิสิตมาเริงสิทธิ์
อายุ สามสิบเอ็ด ปีที่บ้านพักแห่งหนึ่งนะในเขตหนองไผ่ล้อมตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาด้วย
ใช้มีดแทงเขาเขาเย็บห้าสิบเข็มอะครับ
แล้วก็มีการแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะฮะแล้วก็มาลงมือก่อเหตุซ้ำอีกเนี่ยแหละครับ
เบื้องต้นตำรวจต้องดำเนินคดีกับในเกมคนนี้กับพี่ชาย
คดีค้างเก่าด้วยในข้อหาพยายามฆ่าคดีใหม่ตอนนี้รวบรวมหลักฐานอยู่
ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมว่าจะโดนคดีพยายามฆ่าอีกหรือไม่ก็ต้องบวกโทษกันไปสองคดีสองเหตุการณ์นะครับ
นี้คาดว่าน่าจะมีเหยื่อที่เคยถูกในเกมกับพี่ทำร้ายเพิ่มเติมอีก
ใครเคยถูกในเกมกับพี่กับพวกทำร้ายไปแจ้งเพิ่มเติมได้ที่สอนอนในพื้นที่
หลังจากจับกลุ่มได้ตอนนี้น่าจะมีคนรู้ข่าวแล้วว่าจับได้แล้ว
ใครเคยโดนกลุ่มของในเกมทำร้ายไปแจ้งความเพิ่มเติมได้เลย

จริงถ้าใครที่ไม่ชอบถูกคนมองหน้าแนะนำให้อยู่ในบ้านนะคะ
ก็จะได้ปลอดภัยเนอะ ไม่ต้องหงุดหงิดด้วยไม่ต้องเจอหน้าใคร นะครับ